เพราะว่ามีชายคนนึงเนี่ยเขาหายตัวไปสามวันแล้ว
ภรรยาบอกว่าคือพายเรือจะข้ามฝั่งจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าคือบอกว่าจะไปหาเห็ดเก็บเห็ด

ซึ่งเจ้าหน้าที่ทีมตอบโต้ภัยพิบัติจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ได้รับการแจ้งร้องเรียนมาจากตำรวจสพพนมไพร
ให้นำกำลังไปช่วยค้นหาตัวนายรุ่งโรจน์น้อยมาลา

โดยนายรุ่งโรธเนี่ยเขามีการพายเรือข้ามแม่น้ำชี
จากฝั่งบ้านรัตนวารีนะคะที่อำเภอพนมไพร
จะไปที่พื้นที่บริเวณตำบลเขื่องคำนะคะ

จะไปเก็บเห็ดในป่าติดริมฝั่งแม่น้ำชีนี่แหละค่ะ
เจ้าตัวออกไปตั้งแต่ช่วงสายของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ครับ
แล้วครอบครัวบอกว่าขาดการติดต่อไปเลย
เมื่อวานนี้ทีมตอบโต้ภัยพิบัตินะคะ
เขาก็สนที่กำลังกันหลายหน่วยในพื้นที่ร้อยเอ็ดแล้วก็ยะโสธรด้วย
ไปค้นหาจากจุดที่พบเรือพายของนายรุ่งโรจน์คนนี้นี่แหละ
เพราะไปเห็นเรือพายของนายรุ่งโรธมันผูกติดอยู่กับฝั่ง

ก็มีการใช้เรือท้องแบนอุปกรณ์ชุดค้นหาใต้น้ำ
โดรนตรวจจับความร้อนทุกวิถีทางแต่ยังไม่พบตัวนะคะ ครับ
แม่ของตัวนายรุ่งโรจน์ชื่อนางบุญมาน้อยมาลาอายุเจ็ดสิบสามปี
แม่บอกแบบนี้ว่าลูกชายปกติรับจ้างทั่วไปแหละ
วันเกิดเหตุลูกมาบอกว่าเดี๋ยวจะข้ามไปนะ
ข้ามไปฝั่งนู้นไปเก็บเห็ดเพราะเห็นชาวบ้านเขาเก็บกันมาขายได้เยอะ
บอกลูกตอนนั้นว่าเดี๋ยวให้ใส่ชุดเอี๊ยมไปนะ
มันกันฝนจะได้ป้องกันสัตว์มีพิษออกจากบ้านไป
จนถึงกระทั่งเอ๊ะทำไมค่ำของวันที่สิบเก้า

ออกตามหาสุดท้ายต้องไปแจ้งความเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย
เขาบอกว่าปกติลูกออกหาของป่าแบบนี้เป็นประจำนะ
แล้วก็เป็นคนว่ายน้ำเก่งตอนนี้ภาวนาขอให้ลูกปลอดภัย
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยมันแน่นอนว่ามันล่วงเลยเข้าสู่วันที่สามแล้วนะ
วันนี้นะคะตั้งแต่แปดโมงเช้า
เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงดำเนินการค้นหาอยู่

มีการปูพรมค่ะทั้งทางเท้าทางน้ำ
แล้วก็มีการใช้เนี่ยเจ้าน้องสุนัขเคนายเนี่ย

วางแผนการค้นหาไว้สองรอบนะช่วงเช้าถึงเที่ยง
แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงเที่ยงไปจนถึงตอนเย็น

ยังไงจะช่วยค้นหาจนกว่าจะพบผู้สูญหายค่ะ
วันนี้ครอบครัวก็ยังไม่หมดหวังนะฮะ